ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม ก็ลงซ้อมต่อเนื่องครับเมื่อวานเนี่ยทางรัศมีแขนะครับ
ดารานักแสดงมากความสามารถด้านกีฬาก็ได้ช่วยฝึกซ้อมด้วยทางโค้ชด่วนอนัยศรีวัชระเมธากุล
หัวหน้าผู้สอนก็พูดถึงเป้าหมายในรายการนี้ว่าจริงๆเนี่ยนะครับอยู่ช่วงของการทำร่างกายเพื่อไปชิงแชมป์โลก
แต่ก็จะรักษามาตรฐานการเล่นให้ติดหนึ่งในสามเหมือนเดิม
ส่วนทีมร่วมสายของไทยอย่างญี่ปุ่นนะครับถึงจะใช้ชุดเล็กแต่ก็มีมาตรฐานอยู่แล้ว
หรืออย่างไต้หวันเองก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีซึ่งเขาก็เล่นกับไทยแล้วก็เต็มที่
ซึ่งไทยเองเนี่ยไม่มีความกดดันตรงนี้อยู่แล้วนะครับพรพันธ์เกิดปราด
กัปตันทีมเชื่อว่าการแข่งขันครั้งนี้ ก็จะมีแผนการเล่นที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น
ส่วนเรื่องของโควิด สิบเก้า ยังเป็นสิ่งที่กังวลอยู่เพราะว่ามันเกิดขึ้นตลอด
และมีปัจจัยแวดล้อมอยู่เยอะมากทั้งการเดินทางสถานที่เก็บตัวบางอย่างเนี่ย
นักกีฬาก็ควบคุมไม่ได้แต่จะขอทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แล้วมันคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
เพราะว่าเราไม่ได้มีปัจจัยเดียวคือเราเก็บตัวแล้วเราอยู่ตรงนี้
เรามีปัจจัยของการเดินทางแล้วก็สถานที่ของการที่ ไปเก็บตัวตรงนั้น
กับทีมละงูพิทยาคมก็แข่งขันวันนี้นะครับเป็นคู่ที่สามโดยคู่แรกเนี่ยก็เริ่มในเวลาบ่าย
ก็เป็นรายการที่ส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับก็เลยนำข่าวนี้มาฝากกันนะครับ